คุณผู้ชมนะจากวันดีวันมงคล

แต่ว่าฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย

เห็นพญานาคไม่ใช่ดิฉันฝันเห็นนะคะ
แต่ว่าน้องใบปอรัตยา

เป็นราชินีรถแห่เลยโพสต์เล่าเรื่องราวความฝันของตัวเอง
เอาไว้ว่าฝันว่าไปเที่ยววัดพญานาคเดินข้ามสะพานแม่น้ำใหญ่
น้ำเนี่ยเต็มตลิ่งเลยไหลแรงนะคะ
เห็นพญานาคสีส้มใหญ่มากอินเทนซะด้วย
สีดำสีเขียวออกฟ้าฟ้าขนาดรองลงมานะเห็นทั้งหมดเนี่ยสามตัว
เลื้อยมาหาฝันรอบนี้ใกล้มากใกล้แบบประชิดตัว
เขาบอกว่าตื่นมาเนี่ยกลัวจนเหนื่อยเลยพี่เออนะคะ
เท่านั้นแหละค่ะเหล่าแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์
ทำนายความฝันกันยกใหญ่ต่างบอกว่าเป็นฝันดี

บางคนบอกว่าคุณป้าเขาก็เคยฝันแบบนี้

ฝันแบบนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
จากนี้ค่ะยังเข้ามาคอมเมนต์ตีเรื่องราวความฝันเป็นตัวเลขอีกด้วยจ้ะ
โดยบอกว่าฝันแบบนี้ต้องเสี่ยงโชคเลขแบบนี้
อ๋อนี่เขาตีให้เลย แล้วก็สี่เก้าสาม
แต่เลขแฟนเขาตีมาก็ใกล้เคียงกันนะ
คนเขามีประสบการณ์อันนี้ก็ฟังหูไว้หู
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมเนี่ยมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ
ต่อเลยละกันด้านลูกทุ่งสาวคุณนุชนันวันวิราค่ะ
ถือเลิกงามยามดีวันนี้แหละวันที่หกเดือนหกปีสองห้า
ตั้งโต๊ะถวายของมงคลแด่พ่อปู่พญานาค
อันเชิญท่านไว้ที่หน้าร้านอาหารของตัวเอง
แซ่บตาสวดบายนุชนันวันวิรา
แซ่บตาสวดคือแซ่บอีหลีตามันสวดคือตามันพุ่งพุ่งออกมา
ภาษาอีสานพรุ่งไม่มีรอเรือนะพุ่งพุ่ง

อีหลีมันตาสวดเลยจังสินั่นน่ะ
ก่อนพญานาคตามภาพเลยสวยงามเอามาตั้งไว้หน้าร้าน
ว่าไปนะนุษนุชนันยิ่งดังยิ่งอยู่ยิ่งดังนะ
ยิ่งไหว้ยิ่งดังนะเพลงเขาก็ดังนะ เออนะคะ
อะไรจะกินน้อยลงอยากอยากเมาก็จะเมาก็ อ่าแซ่บตาสวดไปเลย

วันมงคลวันนี้ทำการขอโชคขอลาบจากพ่อปู่อีกด้วย
ด้วยการจุดทูปตัวเลขมาให้ด้วย

พูดตรงนะคุณชอบเลขเบิ้ลนะ
งงมาก แต่เนี่ยพี่แจ๊คสามสามสี่ใช่ไหมแต่เลขสี่มันจัง
จางหลายคนตีความว่าหรือจะเป็นสามสามศูนย์
ไม่สังเกตดูสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายงวดมาแล้วมันออก
มันชอบเบิ้ลมันชอบเป็นเลขแปลกอย่างศูนย์

สามสามอะ เออแต่เราพูดหลายรอบเลขเบิ้ลแต่ก็ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ

เดี๋ยวพฤหัสนี้เจอเบิ้ลปฐุมราชเดี๋ยวถามเบิ้ลอีกรอบ
มันจะเบิ้ลขนาดไหนนะ